โลกโซเชียลได้แห่แชร์คลิปของหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์อารมณ์ร้อนคนหนึ่งนะครับ

หลังจากไม่พอใจที่ถูกต่อว่า
เพราะว่าไปขี่รถจักรยานยนต์แซงซ้ายช่วงทางโค้ง
สุดท้ายแล้วก็จบลงด้วยการใช้ความรุนแรงบนท้องถนนนะครับ

สามสิบ กันยายนกันยายนที่ผ่านมา
จะไปเชื่อว่าเพียงคำพูดประโยคเดียว

ที่สุดท้ายลงเอยด้วยการลงไม้ลงมือ
จนทรัพย์สินของผู้ร่วมวิวาสพังเสียหาย

เนื่องจากต่างฝ่ายก็ต่างขับรถมาในช่องทางของตน
แต่ต้นเหตุของเรื่องนี้เกิดขึ้น
เมื่อรถจักรยานยนต์ขับแซงทางด้านซ้าย
เราเห็นแล้วว่าเขาแซงซ้าย เราก็พยายามเราก็จะพยายามเบี่ยง
แต่ด้วยความที่มันเป็นโค้งขวา เราก็เลย ชะลอ
แล้วเราก็มองกระจกหลังเห็นแล้วล่ะ
ว่าปากเขาเหมือนกับสะบดอะไรสักอย่างหนึ่ง
ด้วยมารยาทการขับรถนะครับการแซงซ้ายไม่สมควรอยู่แล้ว
ผมก็เลยลดกระจกลงแล้วก็ตะโกนไปว่าแซงซ้ายได้ยังไง

แล้วก็มีการประทะคารมกันตามในคลิป
สิ้นสุดของคลิปในโลกออนไลน์คือนายสุมิตรเดินลงจากรถ
เพื่อเจรจากับหนุ่มใบเกอร์รายนี้
แต่ในคลิปจะเห็นว่าเหตุการณ์นี้จบลงด้วยดี
เพราะหนุ่มใบเกอร์ได้ขับรถจักรยานยนต์ออกจากจุดที่เกิดเหตุ
เวลาต่อมานายสุมิตรขับรถมุ่งตรงกลับบ้าน
แต่หนุ่มใบเกอร์คู่กรณีของเขากลับย้อนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
แต่การพบกันเพียงเสี้ยววินาทีหลังจากนี้
หนุ่มไบเกอร์ไม่ปาดหน้า ไม่ขับรถหวาดเสียว
แต่เขากลับคว่างก้อนหินใส่รถของนายสุมิตรและขับหลบหนีไปในทันที
ส่วนรถของนายสุมิตรนั้นพังเสียหายที่ประตูฝั่งขวา
พอลงจากรถปุ๊บเขาไม่ได้หยุด
เขาค่อยเลื่อนเคลื่อนรถไปเรื่อยเคลื่อนรถไปเรื่อยเคลื่อนรถไปเรื่อย
จนเรานึกว่าเหตุการณ์มันจบแล้วเราก็ขึ้นรถ
เพราะหลังจากขึ้นรถแล้วผมก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ
จนมาเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าเขาปลาหินใส่รถ

นายสุมิตรเข้าแจ้งความกับตำรวจ
พร้อมนำรถและภาพจากกล้องหน้ารถให้ตำรวจตรวจสอบ
และยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะการกระทำแบบนี้นายสุมิตรมองว่าหากปล่อยทิ้งเอาไว้
และอาจจะไปทำใครเดือดร้อนอีกในอนาคต

คดีนี้ไม่ใช่เรื่องยากไม่มีความซับซ้อน
และหลังจากนี้รอเพียงอย่างเดียว
มาแจ้งข้อหาในฐานทำลายทรัพย์สินของผู้อื่น
อย่างไรก็ตามคดีนี้แม้ว่าอาจจะดูไม่ร้ายแรง
และความผิดอาจยอมความกันได้
แต่นายสุมิตรต้องการให้หนุ่มใบเกอร์ตระหนักว่า
สติย่อมสำคัญกว่าอารมณ์ในการตัดสินปัญหา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน